ไปดูเหตุระทึกเกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่พาภรรยาของผู้ก่อเหตุช่วยกันเกลี้ยกล่อม
เพราะผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ปีนขึ้นไปที่เสาส่งสัญญาณ
ความสูงสี่สิบห้าเมตรเท่ากับตึกประมาณสิบห้าชั้นนะคุณ
ขึ้นไปอยู่บนนั้นและมีลักษณะของการเมาด้วยนะครับ
คือยืนโอนไปเอียงมาเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่เองก็กลัวว่าเขาจะตกลงมานะครับ
ไปดูวินาทีในการเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้ให้ลงจากเสาสัญญาณไฟฟ้านี่นะฮะ
นี่นะครับคนที่อยู่บนเสาสูงลิฟต์นู่น

ก็คือนายสุวัสดิแจ่มกระจ่างอายุสี่สิบปี

แล้วก็เสียงของนางบูหงาแก้วบัวดีเมียของนายสุวัสดิ์
ที่ทางเจ้าหน้าที่อบตหนองโอ่งจังหวัดสุพรรณบุรี
ไปตามตัวให้มาช่วยกันเกลี้ยกล่อม
ก่อนเกิดเหตุก็ทราบว่านายสุวัสดิ์นั่งกินเหล้าขาวอยู่ที่บ้าน

จากนั้นก็เดินโซซัสโซเซมาที่เสาสัญญาณ
ก่อนจะปีนขึ้นไปเกือบถึงยอดเสา
ไปยืนอยู่บนยอดเสาแบบโอนไปเอ็นมา
สร้างความหวาดเสียวให้กับผู้พบเห็น
ใครพูดเกลี้ยกล่อมก็ไม่เป็นผลนะครับ
เจ้าหน้าที่จึงต้องไปรับเมียและลูกสาวของนายสุวัสดิ์
ซึ่งลูกสาวก็อายุแค่สิบเอ็ดขวบเองนะครับ
ยืนร้องไห้ตลอดเวลาเพราะเป็นห่วงพ่อ
ส่วนเมียเองก็มาพูดเกลี้ยกล่อม

ตะโกนบอกว่ายอมลงแล้วแล้วก็ค่อยปีนลงมา
แต่ระหว่างกำลังปีนลงมานั้นเจ้าหน้าที่ก็เป็นห่วงไงคุณ
เพราะว่านายสุวัสดิ์เมาหนักเกรงว่าจะพลาดตกลงมาได้

เจ้าหน้าที่ก็ประสานขอรถกระเช้าเพื่อขึ้นไปรับตัว

นายสุวัสดิ์นั่งรออยู่เฉยไม่ไหว

เองก็ทำเอาเจ้าหน้าที่ชาวบ้านรวมถึงเมียและลูกเนี่ย
ตกใจฮะต้องคอยลุ้น
แล้วก็เมียต้องตะโกนบอกสามีบอกให้รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงมา
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ขึ้นไปรับกระทั่งรถกระเช้ามาถึงนะครับ

เพราะกระเช้าสูงเพียง สามสิบเจ็ด เมตร มันสูงไม่ถึง สี่สิบห้า เมตรนะคุณ
เจ้าหน้าที่จึงใช้เวลาปีนขึ้นไปรับนายสุวัสดิ์ลงมาที่กระเช้าอีก
แล้วก็ค่อยเอาตัวลงมาอย่างปลอดภัยนะครับ
โดยทุกวินาทีระทึกนั้นอยู่ในสายตาของลูกสาววัย สิบเอ็ด ขวบ
ที่บอกว่ายืนร้องไห้เป็นห่วงผู้เป็นพ่ออยู่ด้านล่างตลอดเวลานะครับ
สอบถามเมียของนายสุวัสดิ์ก็เล่าให้ฟังบอกว่าอยู่กินกับสามีมานานสิบปีแล้ว
แต่ตอนหลังสามีตกงานแล้วก็มักจะมีปากเสียงทะเลาะกันเพราะเครียด
แต่หลังทะเลาะกันหนักขึ้นถึงขั้นลงไม้ลงมือ
ตัวภรรยาเองนะครับทนไม่ไหวก็เลยหอบลูกหนีกลับไปอยู่บ้านพ่อแม่ได้สองวันแล้ว
คิดว่าสาเหตุที่สามีเมาเหล้าปีนเสาสูง
น่าจะมาจากที่ เธอนั้น หนีออกมาจากบ้านแล้วก็หอบ ลูกออกมาจาก บ้านด้วย ท่าน อาจารย์นะครับถ้าท่านลงไป ค่าย

ว่าชีวิตเราทั้งสามคนจะยังไงต่อนะครับ